คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้านะคะแล้วก็หาคำตอบกันค่ะว่า
ผู้ชายชาวเยอรมันคนนี้เสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรกันแน่นะคะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งค่ะว่าชายชาวเยอรมันเป็นครูสอนภาษา
เสียชีวิตอยู่ในบ้านที่ปราจีนบุรีนะคะคือมีมีดปักแทงอกอยู่
แต่ผู้ที่พบศพเนี่ยคืออดีตแฟนเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปหา
แล้วเห็นว่าบ้านเงียบผิดปกติก็เลยปีนไปปีนเข้าไปดูในบ้าน
แล้วก็พบว่าชายชาวเยอรมันคนนี้กำลังจะเสียชีวิต
แล้วก็อ้าปากเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างแล้วก็หมดลมหายใจเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาเธอ
คนนี้สีดำเนี่ยฮะใช่ค่ะแล้วเธอเป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่
มันยังไม่สอดคล้องกับสภาพศพที่พบ
มันไม่สอดคล้องกันหลายเรื่องค่ะ เดี๋ยวค่อยดูนะคะ ครับ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่าในคลาสวินเลมอายุห้าสิบเก้าปีเป็นชาวเยอรมัน เสียชีวิตอยู่บนที่นอนใส่กางเกงผ้ายืดขาสั้นสีเทาสภาพศพคือถูกแทงด้วยมีด ครับ
เหนือราวนมด้านซ้ายหนึ่งแผลนะคะจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
หลังบ้านนะคะมีปลอกโทรศัพท์มือถืออยู่หนึ่งชิ้น
มีกระเป๋าเงินสีดำหนึ่งใบวางอยู่ที่พื้นหลังบ้าน
ใกล้ใกล้กับกำแพงรั้วบ้านค่ะ ประตูหลังบ้านถูกเปิดออกนะคะ
บานเกล็ดกระจกช่องบนถูกถอดออกหนึ่งชิ้น น็อตบานเกล็ดถูกถอดออกหนึ่งตัว
แล้วก็มีแว่นสายตาตกอยู่นอกรั้วข้างบ้านอีกหนึ่งอัน ในห้องนอน
มีมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดยาวประมาณห้านิ้วหนึ่งเล่มค่ะ
นางศรีวัลกุลมากอายุสี่สิบเก้าปีคนนี้เป็นแฟนเก่าของผู้เสียชีวิต
เป็นคนพบศพเธอเล่าให้ฟังว่าผู้เสียชีวิตเป็นครูสอนภาษา
ก็เลยปีนกำแพงเข้าไปดู เธอบอกว่าประตูหลังบ้านถูกเปิดอยู่นะคะครับ
และบานเกร็ดถูกถอดกระจกออกหนึ่งชิ้นอยู่แล้วนะคะตอนที่เธอไปถึงอะ
เธอก็เลยเข้าไป ผู้ตายอะนอนลืมตาอยู่ แล้วก็หันมามอง
แล้วเหมือนกับพยายามจะพูดอะไรสักอย่างแต่สุดท้าย
คลาวส์คนนี้ก็เสียชีวิตไปค่ะ
แล้วก็ไปเห็นปอกไอ้กาบโทรศัพท์ทิ้งอยู่ เอ๊ะเมื่อวานก็ยังเห็นเขาใช้ดีๆอยู่
ทำไมต้องมีตะกะ แล้วไปก็เห็นประตูหลังบ้านเปิดอยู่
แล้วมันก็ตกใจที่ว่าไอ้มันเป็นไอ้ลวดนะนะมันตกมันล่วงลง
แล้วมันก็ไปเห็นเขานอนหงายอยู่ชันขาข้างหนึ่ง แต่ตาเขายังลืมอยู่
โมก็เลยรีบเพราะโมเห็นเลือดใช่ไหมมันโมก็ถามว่าคุณเป็นอะไรอะ
เขาลืมตามามองแล้วเขาเหมือนจะอ้าปากแล้วทีนี้เขาก็ไปเลย
ชุดสืบสวนบอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนใกล้ชิดกับผู้ตาย
เพราะว่าไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ตรวจหาหลักฐานเพิ่มเติมในบ้านที่เกิดเหตุ
ผลชนสูตรศพในคลาวส์น่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณหกถึงสิบสองชั่วโมง
ประเด็นนี้แหละค่ะที่ตำรวจบอกว่าไม่ตรงกับคำให้การของนางศรีวัล
นางศรีวัลบอกตำรวจตอนแรกเลยว่าตอนไปถึงเนี่ยในคลาวส์ยังไม่เสียชีวิต
แต่กำลังจะเสียชีวิตเหมือนกับอ้าปากจะพูดอะไรสักอย่างครับ
อันนี้เป็นจุดที่ตำรวจเขาตั้งประเด็นสังเกตเอาไว้ว่ามันไม่สอดคล้องกันนะคะ
แต่ยังไม่ได้ไปปรักปรำนางศรีวัลอะไรนะแต่แค่ข้อมูลมันไม่สอดคล้องอะ
เพราะว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยก็คือจากนางศรีวัลคนเดียวใช่ไหม ใช่เพราะเป็นคนไปพบศพอะ
เป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่อืมก็เป็นคนเดียวที่เห็น บอกว่าเป็นอ่าอดีตแฟน
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอดีตหรือว่าแฟนหรือว่าเลิกกันไปเมื่อไหร่หรือ
แต่ว่าเธอบอกว่าแม้จะเลิกกันแล้วแต่ยังไปมาหาสู่กันอยู่
ยังไปมาหาสู่ไปเยี่ยมไปเยี่ยนกันอยู่ ค่ะแต่มันมีประเด็นเพิ่มก็คือลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
อายุสิบเก้าปีเขาเล่าให้ฟังว่าพ่อกับนางศรีวัลคนนี้
เขายังคบกันอยู่นะคะเอาเหรอฮะแล้วก็มีปัญหากันตลอดครับ
เหมือนกับมีปัญหาถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันนะคะคือตัวนางศรีวัลอะ
จะทำร้ายร่างกายพ่อตั้งหลายที ลูกสาววัยสิบเก้าคนนี้
เป็นลูกนอกสมรสอะนะคะก็เลยบอกว่านางศรีวัลน่าจะรู้แบบ
มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการตายของพ่อเธอค่ะ อืม
หนูเจอพ่อสามอาทิตย์ที่แล้วแต่ผู้หญิงคนนี้เขาเลิกกับพ่อหนูไปห้าเดือนแล้ว
แล้วคือว่าแต่ระหว่างนั้นคือว่าก่อนหน้านั้นที่เขายังไม่เลิก
เขาจะมีอาการแบบว่าเวลาเมาเขาจะอารวาสเขาจะขู่ฆ่าตลอดค่ะ
พ่อหนูก็มาเล่าให้หนูฟังตลอดแล้วตอนที่หนูอยู่กับพ่อเขาก็ทำแบบนี้กับหนูด้วย ค่ะ
แล้วพอเลิกกันไปเขาก็มาแบบพยายามติดต่อพ่อตลอดแต่พ่อหนูไม่ไม่อยากคุยด้วย
พ่อหนูก็ปัดออกแต่พอพ่อหนูบอกว่าอยู่กับหนูเขาก็จะรีบวางสายไปเลย
หนูไม่เข้าใจเขาเหมือนกันเวลาเขามาคือเขาจะมาโวยวาย
จะมาพังบ้านจะมางัดมาแบบว่าพยายามแบบอย่างนี้ค่ะ
ก็มาก็โทรแบบมาขอตังค์บ้างอะไรบ้างก่อนหน้านั้นพ่อหนูก็ชอบไปเล่าให้คนอื่นฟังว่า
เขาพยายามขู่ฆ่าตลอด ค่ะ ค่ะ เล่าให้บ่อยมากเลยค่ะ เคยเล่าให้เราฟังด้วยไหม แล้วเราเชื่อว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหม ขอร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องค่อยหาข้อมูลหาพยานหลักฐานเพิ่มแล้วค่ะ
เพื่อนบ้านของผู้ตายค่ะเล่าให้ฟังว่าเห็นผู้ตายมาเช่าบ้าน
อยู่ที่นี่เป็นสิบปีแล้วนะคะเป็นคนนิสัยดีพูดเพราะ
เป็นมิตรกับคนในซอยทุกคน
ก่อนเกิดเหตุไม่มีเสียงอะไรออกมาจากบ้านหลังนี้เลย
รู้เรื่องอีกทีก็เพราะว่าช่วงเช้าเมื่อวาน
เห็นนางศรีวัลขี่รถจักรยานยนต์มาหาผู้ตาย
ก่อนจะเห็นเธอเดินไปหลังบ้าน ปีนเข้าไปในบ้านแล้วก็หายเงียบไป ครับ
ประมาณเก้าโมงครึ่งก็เห็นนางศรีวัลรีบวิ่งออกมาทางหน้าบ้าน
สีหน้าที่ตกใจมากแล้วก็ตะโกนร้องให้คนช่วย

แล้วเธอก็บอกว่าในคลาวส์ถูกฆ่าตายในบ้าน
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าก็นางศรีวัลก็ไม่ได้ดูมีพิรุธอะไรนะคะ
ก็นอนชั้นหนึ่งนี่แหละครับไม่ได้ยินอะไรผิดปกติเลย
บ้านแต่หัวค่ำก็อยู่ในบ้านตลอดเลยครับไม่ได้เปิดออกมาข้างนอก
แต่ก็มีออกมาเอาออกมานอกบ้านบ้างครับมาล้างจงล้างจาน
แต่ก็ปกติครับไม่ได้เจอใครออกมาอะไรไม่ได้เจอใครวิ่งมาอะไรอย่างนี้ครับ
ปกติ ใช่ครับเงียบปกติเหมือนทุกคืนที่เป็นปกติเลยครับ
ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยไอ้คนที่มาเจอศพอะครับก็ผมก็เห็นเขามาที่นี่บ้าง
ก็นานนานทีอะครับเหมือนเขาก็จะแวะมาหาผู้ตายบ้างนานนานทีครับ
อาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้ครับขับมอไซค์มามาหามาคุยอะไรอย่างนี้ครับ
ช่วงที่แล้วก็เจอที่เขามาครับมาหาผู้ตายอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าเขามาบ่อยแค่ไหนมากี่เดือนแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ทราบเหมือนกันครับก็ได้ยิน เอ่อผู้หญิงที่พบศพอะ
ออกมาบอกหน้าบ้านว่าเออมีคนเสียชีวิตในบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ได้ยินอยู่ ครับประมาณนั้น เขาดูมีพิรุธไหมครับผู้หญิงคนนั้น ก็
ถ้าเกิดจากถ้าถามผมผมก็ดูปกตินะครับไม่ได้ดูมีพิรุธอะไร
เขาบอกว่าก็ไปเข้าดูหลังบ้านเห็นประตูหลังบ้านเปิดอยู่อะครับ
ก็เข้าไปดูก็พบศพผู้ตายในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ

โทรเล่นรถโรงพยาบาลตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมแล้วทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาเพิ่มค่ะ
ว่าตัวนางศรีวัลกับผู้ตายเนี่ยคือเขาเลิกกันไปสักสี่ห้าเดือนแล้ว
แต่ที่บอกว่ายังคบหากันอยู่ก็คือยังไปมาหาสู่กันอยู่
แล้วปัจจุบันนี้นางศรีวัลมีแฟนใหม่แล้วนะคะเขามีแฟนใหม่แล้ว
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับแฟนใหม่ของนางศรีวัลด้วยครับ
นายประสงค์เจือจานอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นแฟนคนปัจจุบันของนางศรีวัน
เล่าให้ฟังว่าก็เพิ่งรู้จักเพิ่งคบกับนางศรีวัลได้ประมาณสี่เดือน
ครับ ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับนางศรีวัลมากนัก
เธอไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟังโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างนางศรีวัลกับในคลาวส์เนี่ย
ไม่เคยพูดเลยไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยแต่ว่าก่อนเกิดเหตุสามวันนะคะ
ตัวนายประสงค์ก็อยู่กินนอนกันอยู่ในบ้านนะกับนางศรีวัลตามปกติ
ก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็ไม่เห็นว่านางศรีวัลออกไปหาใครนะ
นายประสงค์บอก เช้าเมื่อวาน ก็ไปทำงานตั้งแต่หกโมงเช้า
ตัวเองออกไปทำงานแต่นางศรีวัลยังนอนอยู่ในบ้าน
กลับมาตอนหนึ่งทุ่มนางศรีวัลก็ทำกับข้าวรอเอาไว้ให้กิน
จนมีตำรวจมาเรียกตัวนางศรีวัลไปสอบปากคำเกี่ยวกับการเสียชีวิตของในคลาวส์
ครับนายประสงค์บอกว่าผมก็รู้แค่เนี้ยก็เท่าที่เห็นก็แค่นี้เลย
ทำกับข้าวไว้รอครับ แต่ไม่เจอเขา หรือเจอ เจอครับ เขาอยู่ครับ
แล้วเขาก็ทำกับข้าวให้ผมไม่มีครับไม่มีอาการเลยครับ
ทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะพลตำรวจรีนราเดชกลมทุกสิ่ง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีบอกว่าก็ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดที่อยู่แถวบริเวณดังกล่าวอะค่ะ
ก็จะนำมาสรุปประเด็นกันอีกรอบนึงว่าตกลงแล้วเป็นเหตุฆาตกรรมหรือไม่ใช่
แต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่าตั้งเรื่องเอาไว้สองอย่างนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์
หรือไม่ก็เป็นเรื่องชู้สาวแต่ให้น้ำหนักเรื่องของการชิงทรัพย์มากกว่า
เพราะว่าจากการสอบปากคำนางศรีวัลตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อนางศรีวัลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เพราะมีพิรุธหลายอย่างจริงข้อมูลที่นางศรีวัลบอกกับตำรวจ
มันไม่สอดคล้องกับข้อมูลที่ตำรวจชุดสืบสวนเขามี มันมีพิรุธหลายเรื่อง
แต่หลักฐานมันยังไม่ชัดขอหาข้อมูลเพิ่มก่อนตำรวจบอกแบบนี้นะคะ